การหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้ทุกภาคการเมือง
นำเสนอนโยบายเรื่องการแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนนะครับ
เพื่อทำให้ประชาชนนั้นมีรายได้อยู่ดีกินดี
แต่ละพักการเมืองมีนโยบายเรื่องนี้อย่างไร

อยู่ในขั้น รุนแรงนะครับ
แล้วก็ถือว่าสาหัสเลยสำหรับ พี่น้องประชาชน
ใน กลุ่มที่เป็นผู้ที่มีรายได้ปานกลางรายได้น้อย
ผมว่า หนัก ถึงหนักมากต้องพูดอย่างนี้นะครับ

สวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยที่มอบไปเนี่ย ก็เยอะแล้ว
ปัญหาประเทศไทยตอนนี้อยู่ในสภาวะรวยกระจุกจนกระจาย
คน สี่สิบ ล้านกว่าคนเนี่ยไม่มีรายได้
เศรษฐกิจต่างจังหวัดทั้งหมดเนี่ยกระทบหมด

กำลังเผชิญกับปัญหาปากท้องขั้นวิกฤต
พักการเมืองต่างอาสาเข้ามาแก้ปัญหา
โดยชูนโยบายในทิศทางเดียวกัน
คือลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ในกระเป๋า
และขยายโอกาสแก่ประชาชน
เพื่อไทยยังคงคอนเซ็ปต์รูปแบบเดิม

ด้วยนโยบายลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส
การลดรายจ่ายโดยลดอัตราภาษี
สร้างรายได้ใหม่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีรายได้เพิ่ม
การพักเงินต้นพักดอกเบี้ย
รวมถึงการยกระดับราคาสินค้าเกษตร

เศรษฐกิจก็จะปรับตัวดีขึ้น
ขณะที่พักคู่แข่งที่ขบเขี้ยวกันมาทุกสนาม
อย่างพักประชาธิปัตย์ชูนโยบาย
แก้จนสร้างคนสร้างชาติ

การศึกษาค่าแรงประกันราคาพืชผล

นอกจากนี้ยังสารต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ในชื่อใหม่บัตรผู้ยากไร้

เพื่อใช้สอยในชีวิตประจำวัน

หากได้รับความไว้วางใจเข้ามาเป็นรัฐบาล
สองอย่างเท่านั้นแหละครับคือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ถ้าลดรายจ่ายให้กับคนยากคนจนคนที่เป็นรากหญ้าเพิ่มรายได้ให้เขาหลักเนี้ยเป็นหลักสากลด้วยซ้ำไปครับว่าทุกประเทศทั่วโลกก็วางแนวนี้ไว้แต่ในขณะ
ที่วางแนวนี้ไว้สำหรับคนยากจนจุดไหนล่ะที่เป็นจุดที่เขาประสบปัญหามากที่สุดปัญหามากที่สุดประชาธิปัตย์บอกว่าเป็นเรื่องของการศึกษาตั้งแต่แรกเกิดเลยนี่คือหลักใหญ่ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของคนส่วนใหญ่ใช้จ่ายไปกับเรื่องนี้ถ้าใช้จ่ายไปกับเรื่องนี้เราเอาเรื่องนี้มาหยิบขึ้นมา

พลังประชารัฐขอเพิ่มรายได้
ลดภาษีและให้โอกาส
หวังขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจหมุนเวียน
ทั้งการเพิ่มค่าแรงเพิ่มฝีมือ

ให้ตอบโจทย์ด้านการพัฒนาของประเทศ

ขุดคลองไทยอินเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์

ทำเกษตรอินทรีย์ยกเลิกการใช้สารเคมี
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยวทั้งหมด
และเป็นศูนย์กลางการเงินของโลก

นโยบายหลักประชาชนมาก่อน

ให้คนละสามร้อยหกสิบบาททั่วประเทศ

ร้อยละห้านำส่งประกันสังคม

เป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท
แก้ไขราคาสินค้าเกษตร
และยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

จะเกิดความเสียหายต่อประเทศระยะยาว

พรรคประชานิยมเอาไปสร้างโรงพยาบาลเพิ่มได้หนึ่งแสนเตียง

แต่เงินจำนวนเดียวกันใช้งานได้ปีเดียว
แล้วการที่แจกมันไม่ได้แจกคนจนจริง

ถ้าท่านไม่มีงานทำท่านเป็นคนจนจริง

สามร้อยหกสิบ บาท
อีกหนึ่งพรรคที่นโยบายค่อนข้างฉีกแนว
ส่งเสริมให้ประชาชนยืนได้ด้วยตัวเอง

งัดผลการวิจัยมาเป็นข้อมูลในการนำเสนอ สิบสอง นโยบาย
เพราะนอกจากจะแก้ปัญหาพืชผลเกษตรตั้งแต่ระดับโครงสร้าง
เรื่องหนี้สินยังรวมถึงการเสนอกัญชา
ที่ปปศจับยาเสพติดกันทุกวันนี้

ไม่ใช่ก็มีมูลค่ามากมายทำให้ถูกต้องซะนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะพลิกชีวิตของพี่น้องคนไทย
ที่มีปัญหาเรื่องความยากจนและหนี้สิน

นะครับแล้วจะมีรายได้ให้กับประเทศมากเลยนะครับ
แม้แต่ละพักจะงัดนโยบายแก้ปัญหาปากท้อง
แต่ประชาชนกลับมองว่าจะเป็นการขายฝัน
เรื่องปากท้องคนไทยและเศรษฐกิจประเทศ

พบว่าไม่มีพักใดเลย
ที่จะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้ประชาชนได้
มีสัดส่วนมากที่สุดถึงร้อยละ๔๐
ส่วนวิธีการแก้ปัญหาด้วยการลดค่าใช้จ่าย
ส่วนใหญ่มองว่าไม่จำเป็น
แต่อย่างไรก็ตามหลังการเลือกตั้ง สองพันห้า
และได้รัฐบาลใหม่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน